ของคุณไผ่เนี่ยนะคะคือคุณคุณคุณไผ่เนี่ยอยากจะให้การเมืองนำการทหารถูกต้องไหมคะ
แต่ว่าพี่อู้มองอย่างนี้นะคะพี่อู้มองว่า การเมืองเนี่ยนะคะที่ที่นำพาประเทศไทยทุกวันนี้เนี่ยนะคะ
มัน ติดหล่ม ติดหล่มเนื่องจาก คำว่าประชาธิปไตยนะคะต้องมาจากการเลือกตั้งนะคะ
ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะวัตถุประสงค์ของระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
คือให้คนไทยทุกคน ที่อยู่ในระบอบประชาธิปไตยมีสิทธิเสรีภาพ
เพื่อความสุขเพื่อการพัฒนาประเทศ
แต่ว่าเรามักจะเห็นเนี่ยนะคะว่าการพัฒนาประเทศเนี่ยมันจะติดหล่ม ลงไป ด้วยกลไกทางการเมือง
กลไกทางการเมืองในที่นี้เนี่ยเราต้องมองย้อนกลับไปว่า
ตั้งแต่หลังจากพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเรามีการเลือกตั้ง
แล้วเรากลับ ได้มีการพัฒนาประเทศชาติเนี่ยจนถึงปัจจุบันนี้สามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ช้ามาก
ช้าเกินกว่าที่จะเป็น
พี่ว่าการเมืองเนี่ยนะคะมีปัญหาการเมืองที่นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งนั้นมีปัญหา
ของน้องไผ่น้องไผ่บอกว่าการทหารที่นำการเมือง
นั้นมีปัญหาเดี๋ยวพี่อุ๊กำลังจะชี้อันนี้ขอใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะคะ
พี่อู๋คิดว่านะคะประเทศชาติเราเนี่ยเราต้องเน้นถึงเรื่องของการพัฒนาก่อนนะคะ
การพัฒนานั้นเนี่ยจะเติบโตไปได้ยังไง ข้อที่หนึ่งนะคะเศรษฐกิจ นะคะทางภาคเอกชน
จะต้องได้รับการสนับสนุนอย่างทุนอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะว่าทุนนั้นคือเป็นตัวที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะคะ
ถึงแม้ว่าจะมีการโจมตีว่าเป็นทุนนิยมเป็นอะไรก็แต่แต่ว่าเราต้องยอมรับว่าผู้ที่ประกอบการเป็นทุนนั้นเป็นผู้ที่แบกรับภาระนะคะ
ในการ ล้มละลายด้วยเขาต้องรับผิดชอบอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าทุนนั้นเนี่ยการทำธุรกิจนั้นเป็นการขับเคลื่อนประเทศให้งานนะคะให้งานให้รายได้สร้างงานสร้างรายได้ แล้วก็รัฐนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่จะส่งเสริมนะให้ความ สะดวกสบายเอื้อความสะดวกสบายให้กับทุนในการขับเคลื่อนประเทศให้คนกินดีอยู่ดีมากยิ่งขึ้นแต่ว่าเมื่อใดก็แล้วแต่
ที่รัฐนั้นเกิดปัญหาในการทำ โครงการต่างๆที่จะรองรับโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเพื่อให้อำนวยความสะดวกกับกลุ่มเอกชนอย่างพวกเราประชาชนคนทั่วไปจะทำธุรกิจเนี่ยถ้าหากว่ารัฐมีการทุจริตเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันถึงพัฒนาช้าแล้วมันก็เติบโต นี่ถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยนะลาวเขมรพม่าเวียดนามเนี่ยก็อาจจะแซงไทยก็เป็นไปได้เพราะอะไร
รู้ไหมคะ เพราะว่ารัฐบาลนั้นมัวแต่สูบเงินภาษีเอาไปใช้ในโครงการที่เป็นนโยบายเพื่อเอื้อประโยชน์กับตัวเอง เช่น โครงการต่างๆเนี่ยก็จะต้องปันเงินไปเป็นการฆ่าคอร์รัปชันของตัวเองนะคะ
สองนโยบายก็จะต้องเป็นนโยบายที่เป็นนโยบายประชานิยมนะคะถึงแม้ว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะทำให้ทรัพย์สินสาธารณสมบัติเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยอาจจะต้องถูกขายถูกบั่นทอนเนี่ย แล้วประเทศไทยเนี่ยอาจจะต้องสูญเสียสิ้นชาติไปจากการนโยบายประชานิยมที่เกิดขึ้นอย่างในลาตินอเมริกาหรือในกรีซ

เรื่องนโยบายเรื่อง ผลักภาระแปรรูปการศึกษาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเงินภาษีเนี่ยจะต้องเอามาจ่ายให้กับนักศึกษานักเรียนใช่ไหมครับทีนี้นโยบายเนี้ยแปรรูปการศึกษาก็คือการที่จากเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ จากเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐเนี่ยกลายเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐซึ่งหมายถึงว่าเงินภาษีทั้งหมดที่ประชาชนเสียภาษีทั้งประเทศเนี่ยเอามาไว้ที่รัฐแล้วรัฐจะต้องจัดสรรให้กับการศึกษาตัดตรงนี้ออกไปเลยครับใช่ไหมครับ

ของผมคืออย่างนี้ครับ เรากำลังต่อสู้ใช่ไหมครับเพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ ประเด็นคือว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยที่ผ่านมานะครับประชาชนไม่เคยโดนจับเพราะการไปไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ ถูกไหมครับประชาแต่พวกเราเนี่ยออกมาคัดค้านรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยเราโดนคำสั่งที่สามโด
จับใช่ไหมครับเราสามารถตรวจสอบรัฐบาลได้ใช่ไหมครับถ้าเอาก่อนหน้านั้นเนี่ย ทำไม ที่ ถ้าจะไม่ ผิดรัฐบาล ยิ่งลักษณ์มีคนถูกยิงแขนขาดขาขาดมีคน ตาย นะ แล้วก็เรื่องการ เออ อะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว กลับมาในในส่วนของระหว่างการชุมนุม เดี๋ยวเดี๋ยวขอ เขาจบนิดนึงค่ะคุณอูอะเชิญค่ะ ครับ ครับ
คือสิ่งที่สิ่งที่พี่มองเนี่ยมันต่างกันตรงนี้ครับ
คือเรากำลังมองว่ารัฐเนี่ยควรส่งเสริมสิทธิมนุษยชน
รัฐควรส่งเสริมประชาชนควรให้ประชาชนเนี่ย

แต่ที่พี่พูดเมื่อกี้คือรัฐควรต้องส่งเสริมทุนกลุ่มเอกชนต่างถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมมองนะว่า รัฐบาลที่มาจากเผด็จการ
พี่ต้องยอมรับข้อได้จริงนี้ก่อนว่าพลเอกประยุทธ์มาจากวันที่ยี่สิบสองเนี่ย
คือการทำรัฐประหารถูกต้องไหมอันนี้เป็นข้อเท็จจริงตรงกันไหมครับพี่
ถูกไหม เดี๋ยวรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะก็มีคดีตากใบคนตายตั้ง เยอะไงใช่ ก็ว่า
กันไปในกระบวนการมันไม่ได้เป็นข้อพิสูจน์เลยเลือกตั้งเนี่ยมันมีคดีที่แบบว่าคนตายเนี่ย
โดยไม่สมเหตุสมผลตั้งเยอะอย่างคือเซะตากใบ
หรือว่า สองพันห้าร้อย ศพที่ตายไปไอ้ปราบอะไรนะปราบปรามยาเสพติดที่แบบว่าฆ่าตัดตอนอะ
หน้ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งหรือเปล่า อะ เดี๋ยวนะ ครับ
คือความหมายของคุณอู๋คือว่าคือสิ่งที่คุณอู๋เชื่อถ้าผิดบอกนะคะ
ก็คือว่าคุณอุ๊มองว่า นักการเมืองนักการเมืองทำชั่วไว้เยอะนะคะ
ความหมายคือแบบนี้แต่ว่าคุณอู๋เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเข้ามาเพราะเรื่องนี้แหละ
และก็ดีกว่านักการเมืองดิฉันโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมาเริ่มที่เดี๋ยวขออนุญาตโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาเริ่มที่ไผ่ต่อสักครู่ค่ะ แล้วเรื่องการศึกษา โอเคครับโอเค